สถานการณ์โควิดสิบเก้ามันทำให้ครอบครัวเนี่ยค่อนข้างจะห่างกันประมาณนึง
หรืออยู่ด้วยกันเราก็อาจจะไม่ได้ใกล้ชิดกันมากเท่าแต่ก่อนคุณผู้ชม

เขินอย่างคุณชนะคุณเขินไหม

ขินอย่างผู้ชายอย่างนี้เขินใช่ไหม
ถ้าคุณเขินอยู่ไกลหรือว่าอยากจะบอกรักยังไง
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันย่อโลกให้เราได้ใกล้กันมากขึ้นแล้ว
ใครที่ไม่กล้าบอกรักคุณแม่ตรงคุณสามารถบอกรักแม่ออนไลน์ได้นะคะ
ที่ฉันติดตามเรื่องนี้และจะนำมาบอกคุณผู้ชม
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง นี่ค่ะไปเจอคุณแม่ไม่ได้เราก็สามารถบอกรักคุณแม่ผ่านออนไลน์ได้ กับการบอกรักง่ายๆที่ทำอืม
แม่ออนไลน์ดอตคอมแบบนี้นี่คุณดูวิธีการเห็นไหมคะ
เข้าไปที่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะคะ

จะเข้าผ่านไลน์หรือเฟซบุ๊กลิงก์เข้าไปก็ได้

ใส่รูปคุณแม่ค่ะปรับให้พอดี
เลือกคาแรคเตอร์ลูกตัวเราด้วย

แล้วเลือกสถานที่ที่อยากจะพาคุณแม่ไปเที่ยว

อันนี้จำลองให้ดู ใช่ นี่คุณแม่ผมสวยถักเปีย คุณลองของคุณนี่
ว่ากันไปอันนี้หน้าดิฉันก็เลือกเข้าไป
นี่ เห็นไหมคะ พอเราเลือกหน้าได้แล้ว
เราอยากจะพาคุณแม่ไปที่ไหนหน้าเบี้ยวนิดนึง
เราเลือกโลเคชั่นก่อนไปไหนดีไปไหนดีคุณ
เอาต่างประเทศไป ไปแพริส ก็มีก็มี

แล้วเขาก็จะพาเราเดินทางไปเห็นไหมคะ
นี่ค่ะแล้วคุณก็สามารถพิมพ์เลือกคำบรรยายในการบอกรักแม่ได้เลย
แถมยังมีกระเช้าให้ด้วยนะ
นี่มีของไทยรัฐของเราด้วยนะคุณ
และเราก็สามารถเลือกซื้อมะลิได้ด้วยคุณ
คือมันมีแบบโอ้โหออปชั่นเยอะแยะมากมายในช่องทางออนไลน์สมัยนี้เนาะ
แค่นี้เองค่ะคุณก็สามารถส่งไปบอกรักคุณแม่แบบน่ารักเป็นการ์ดแบบยุคใหม่อะอีการ์ดอะไรต่างแบบนี้
คุณแม่เห็นคุณว่าคุณแม่รู้สึกไง?
เฮ้ยแม่แม่ต้องชอบแน่เลย
แม่น่าจะทำอะไรเนี่ย

ก็มันจะเป็นแบบมุมเล็กน้อยนะคุณผู้ชม
ในสถานการณ์แบบนี้ที่เราบอกว่าเออบางคนเราอาจจะไม่มีรูปคู่กัน หรือเราอาจจะต้องอยู่ไกลกันหรือบางคนอยู่บ้านเดียวกันอย่างเราอย่างเงี้ย
บางทีเราก็ไม่กล้ากอดแม่นะเพราะเราออกจากบ้านทุกวัน
นึกออกไหมอาจจะต้องมีระยะห่างซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเข้าไปบอกรักคุณแม่ผ่านช่องทางออนไลน์แบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่อยากเอามาฝากกันในวันแม่ปีนี้นะคะ ครับ อะคุณผู้ชมครับ ไปเลย